รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Pick Up ดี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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้จำได้แม้กระทั่งก่อนเกิดเราจำความได้ของเราเนี่ยเด็กสุด

ถ้าจะพูดถึงคนตาทิพย์พี่หนุ่มเชื่อหรือไม่
เอ่อก็คลับคล้ายคลับคลานะอาจารย์ลักษณ์นี่ก็ถือว่าตาทิพย์ไหม
อันนี้ตาทิพย์ถ้าตาแดงปุ๊บแล้วก็โอ้โหอย่าให้ทัก

เขาก็บอกเขาเป็นคนตาทิพย์แต่ตาทิพย์พวกนี้เขาได้มาจากชาติที่แล้ว
ขอต้อนรับคุณส้มมันนิกาอวยสวัสดิ์ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับเชิญครับ

เป็นเด็กวัยรุ่นทันสมัย ไม่น่าจะมาเป็นแขกรับเชิญเราได้เลยนะ

เชื่อเรื่องราวของพูดผีปีศาจจิตวิญญาณสิ่งเร้นลับไสยศาสตร์เชื่อไหม
จริงส้มไม่เชื่อแต่ว่าเจอจนต้องแบบต้องเชื่อค่ะ

ใช่แล้วก็พิสูจน์หลายๆครั้งทั้งเราพิสูจน์เองทั้งคนใกล้ตัวพิสูจน์มันก็

วันนี้หัวข้อของเราที่พูดคุยกันเป็นเรื่องราวของคนตาทิพย์
เขามองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราอาจจะมองไม่เห็น
เขาบอกคุณสามารถเห็นภาพตัวเองตั้งแต่คุณยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป

คือความทรงจำแรกของส้มอะค่ะจะไม่ได้เป็นตอนเด็กหรือตอนที่อยู่ในท้องของคุณแม่
ความทรงจำแรกของส้มจะเป็นความทรงจำที่เราอยู่อยู่ในที่ที่เป็นเหมือนกับหน้าผา
แล้วข้างๆเป็นถ้ำแล้วคนที่แต่งตัวในนั้นจะแต่งตัวเหมือนกันทุกคนกับเราก็คือใส่เหมือนผ้าดิบสีขาวอะค่ะ
แล้วแค่เจาะรูให้มีหัวโผล่ได้อะทุกคนใส่เหมือนกัน

ใช่ก็คือแค่เหมือนบังแบบไม่ให้เห็นอวัยวะข้างใน

ชาติค่ะพี่หนุ่มเป็นชาตินี้หนูนี่แหละ ใช่ เป็นชาตินี้เลยแต่ ก่อนจะ

แล้วก็จะมีเป็นผู้ชายอะค่ะแต่งตัวค
คล้ายๆกับนักรบโบราณที่แบบมี
ผ้าสีแดงแดง เออเตี่ยวแดงแล้ว เตี่ยวแดง

เป็นเหมือนปากเหวที่แบบมันไม่เห็นก้นเหวเลยอะค่ะ
แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี้ยมีคนที่ต่อแถวกันแบบ
หลายสิบแถวมาก สุดลูกหู ลูกใช่ สุดลูกหูลูกตาแล้วคือเยอะมาก อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปแถวไหนเขาก็บอกว่ามานี่มานี่
เขาก็กวักมือเรียกส้มก็เดินเดินไปหาเขา
แต่ตรงนั้นที่เขายืนไม่มีคนยืนอยู่เลยนะคะ
น่าจะเป็นคิวที่แบบแถวนี้จะเป็นประเภทนี้อีกแถวนึงอีกประเภทหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย ไปเกิดแต่ละ ภพ แต่ละชาติไม่เหมือนกันอ่า พอไปถึงตรงนั้นแล้วยังไง
หนูก็แบบหันไปเจอคุณลุงคนนึงอะค่ะเขาเดินมาสะกิดว่า
ดื่มน้ำหรือยังหนูก็ถามน้ำอะไรเขาก็ชี้ไปตรงข้างหลังเราอะค่ะ
มันจะเป็นโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะหน้าขาวตามงานอีเวนต์ทั่วไปอะ อ่าอ่า
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำหนึ่งเหยือกกับแก้ว ยาว
อยู่หนึ่งใบ เขาบอกว่าน้ำนี้กินก็ได้ไม่กินก็ได้แล้วแต่เรา
กินไหม ถ้าถ้าหิวก็กินหนูก็หนูก็จิบเหมือนชิมอะเราไม่หิวน้ำ
แต่เราอยากรู้อะพอชิมจิบคำนึงมีป้าผู้หญิงเดินมาเหมือนตีอะ
เหมือนจะตีเราอะ หนูก็ตกใจหนูก็วางแก้วป้าบอกว่ากินทำไม
เธอไม่ต้องกินไปต่อแถวได้แล้วแต่ป้าแต่งตัวเหมือนเราเลยนะ
สรุปคือไม่ได้กิน นิดติ๊กเข้าไปแค่นี้ จิบนิดเดียว แค่ให้รู้รสชาตินิดเดียวอะ
เออมันอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกแต่ว่ามันมันไม่ได้อร่อยเหมือนกับ
รสชาติอาหารที่เรากินกันทุกวันนี้อะค่ะ มันอธิบายไม่ถูกอะโอเค
หลังจากนั้นก็ไปยืนเข้าแถว รอคิวยังไง ต่อฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็เดินกลับมาแล้วเขาก็บอกว่าอะเดี๋ยวเตรียมตัวนะ
จะให้กระโดดแล้วทีนี้มีเป็นเจ้าหน้าที่อีกคนนึง
เขาเดินมาเกาะไหล่พี่คนแรกที่ยืนยืนตรงแถวหนูอะ อืม
เกาะไหล่แล้วเขาก็ถามว่าอ้าวจะไปแล้วเหรอเหมือนเหมือนรู้จักเราอะค่ะ
แล้วก็ใช่จะไปแล้วเขาถามว่าเราเลือกหรือยังจะไปเกิดเป็นใคร
มีการบอกอย่างนี้ด้วย ใช่หนูก็ เลือกได้ด้วยเหรอ
ทำไมคนอื่นไม่เห็นเขาเลือกเลยเขากระโดดลงไปเลยอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นบอกสิมีอะไรให้เลือกบ้าง
เขาก็บอกว่ามีสองคน คนแรกเนี่ยหนูจำชื่อไม่ได้นะคะ
เขาบอกชื่อจริงมาแต่หนูจำไม่ได้ขึ้นต้นด้วยกอไก่
คนแรกเนี่ยเกิดในบ้านที่ฐานะยากจนมาก ตั้งแต่ กอไก่เนี่ยนะ
ใช่ตั้งแต่แรกเกิดจนอายุประมาณยี่สิบสามอะค่ะ อืม
จะยากจนมากแต่ตอนอายุยี่สิบสามเนี่ยจะได้สามีที่รวยมาก
แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปคือรวยมากแล้วสบายมากได้ดีเพราะหน้าตา
หน้าตาดีมากแล้วอีกคนล่ะเขาก็บอกว่าอีกคนเนี่ย
ชื่อมันนิกาก็คือเรา นะคะแล้วทีนี้หนูก็ถามว่า อืม
แล้วคนไหนอะมันไม่มีคนไหนเลยเหรอที่แบบเกิดที่ดีๆที่แบบว่า
เกิดมา perfect เลย ใช่ รวยๆเลยอยู่ ใน อ่า มีไหม ถามว่าเออ
มีไหม เออ เออเออ มีไหมแบบ ฐานะแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าไม่มี เขาก็บอกว่าไม่มีมีแค่สองคนนี้แหละให้เลือก
หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นขอไปเกิดในบ้านที่
เอ่อเป็นตระกูลของข้าราชการก็ได้เรา รู้สึกแค่นี้อืม
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มันนิกาก็คือเรา ค่ะเราก็บอกว่าอะได้ อืม
แต่ว่าเราเราขอทราบหน่อยสิว่ามณิกาเนี่ยเขาจะลำบากไหม
เขาบอกว่าไม่ลำบากไปก็คือว่ามีมีทุกอย่างพร้อม
เกิดมามีทุกอย่างให้เราพร้อมแล้วก็เราจะต้องชดใช้กรรมเยอะนะ
พอเจอคำนี้หนูก็เบรกเลยอะค่ะ ไม่รู้ ทำไมต้องชดใช้กรรมเยอะ
แต่เขาบอกว่าให้ชดใช้กรรมเยอะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเกิด แล้วอีก
แบบเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายภพหลายชาติ นะคะทีนี้เราก็เลยแบบ อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เอาสิชดใช้กรรมเยอะอะดูคนแรกดูดีกว่าตั้งเยอะ
ลำบากแค่แบบไม่กี่ปีเองหนูก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเอาคนแรกดีกว่า
เพราะมันนิกาเนี่ยดูจะต้องตลอดชีวิตหนูก็เลยแบบงั้นขอเลือกคนแรก
เขาก็บอกไม่ทันแล้วเลือกให้แล้วงั้นเป็นมันนิกานั่นแหละ

ภาพเหล่านี้มันมันมันไปเห็นตอนไหนอะ
ก่อนเกิด มัน มันก่อนเกิดค่ะก่อนที่จะมาอยู่ในท้องแม่
พอเขาผลักเราลงมาแล้วอะสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ
มันเหมือนเราตกเหวแต่ว่ามันไม่หวิวไม่มีอาการแบบ
เหมือนตกจากที่สูงเลยอะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคุณกำลังจะบอกว่า
คุณรู้สึก จำ ได้ จำได้ว่าคุณเองอะ ตั้งแต่อยู่ ในท้อง
อยู่ในท้องแล้วก็เห็น ตับไตไส้พุงของแม่คุณอย่างนั้นเหรอ?
เห็นสายสะดือค่ะ เห็นสายสะดือของของคุณเองของแม่คุณเอง
ที่เชื่อมต่อกันเนี่ยนะ ใช่ คุณยังจำได้อีกเหรอ?
จำได้ค่ะทุกวันนี้ภาพมันก็ยังติดติดตาอยู่ เสมอ มัน เป็นยังไง
ก็เราอยู่ในที่แคบอะค่ะแล้วมันก็มืดมากๆตอนแรกมืดมากๆนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งเหมือนเราใช้เวลาในการหลับเป็นส่วนใหญ่ทำไปทำมา
ตื่นขึ้นมามันก็จะมีแสงสว่างอะค่ะเหมือนกับเราเอาไฟฉายแบบ
สปอตไลท์แรงๆฉายเข้าหนังฉายเข้ามือเราอะแล้วมัน จะเป็นแบบแดงๆแบบนั้นนะคะอืม
เห็นแบบนั้นเลยแล้วก็เห็นเป็นเส้นเลือดฝอยแล้วก็มีสายอะไรสักสายนึงไม่รู้อะ
อยู่กับเราตลอดเวลา คุณกำลังจะบอกกับเราว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันมีจริงๆ
ถูกต้องค่ะพี่มดดำ หลังจาก นั้น เป็นยังไงต่อฮะสิ่งที่คุณรู้สึก
หลังจากนั้นก็คือจะได้ยินเสียงคนรอบข้างคุยได้ยินเสียงคุณแม่ได้ยินเสียงคุณย่าได้ยินเสียงคุณพ่อ
ซึ่งโตมาเรารับรู้ว่าอ๋อเสียงที่เราได้ยินคือเสียงคนเหล่านี้
เราจำได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่อยู่อยู่ในท้อง ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจำได้
บอกเคยจำได้ว่าแม่หายใจไม่ออกตอนมีคุณอยู่ในท้อง ใช่
ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่คุณแม่เหมือนกับซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณพ่อค่ะ
แล้วตกหลุมคุณแม่เล่าให้ฟังตอนหนูโตแล้วนะคะว่าท่านจุกเป็นแบบข้ามวันเลยอะมันเจ็บมาก
จนจนต้องต้องไปหาหมอเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะแท้ง แล้วก็ตอนนั้นน่ะหนูก็มีความรู้สึกว่าจุกแล้วก็ทรมานมากจริง ๆใช่ค่ะ ใช่รู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราจะตายแล้ว คุณรู้สึกเหมือนคุณจะตาย ที่อยู่ในท้องเนี่ยนะฮะ
เหมือนเราจะรู้สึกว่าแบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าส้มล็อกเอาแวคำแรกเนี่ย
ส้มรู้ที่มาที่ไปของตัวเองมาหมดแล้วว่าตัวเองตกเขวมาแล้วก็มาลงมาเกิด
เกิดอยู่ในท้องแม่เกือบแท้งตัวเองรู้หมดเลย รู้ค่ะแต่ว่า
เดือนตัวเองก็รู้แล้ว หนึ่งเดือนจริงๆเกิดมาแล้วหนูเข้าตู้อบอะค่ะ
คือหนูเกิดมาตัวเล็กมากเราต้องไปอยู่ในตู้อบแต่เราไม่รู้จักว่านั่นคือตู้อบ
เราจะรู้สึกแค่ว่ามันร้อนมากแล้วเราก็เห็นพี่เจ้าหน้าที่คนที่เขาผลักเราลงมาค่ะ
เขามายืนอยู่ปลายตู้ปลายปลายเหมือนปลายเท้าเราอะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเริ่มต้นกรรมแล้วนะ
คือเราไม่ได้มาเริ่มต้นแล้วเราพูดได้เลยหรือเป็นอัจฉริยะเลยไม่ใช่
เรามีความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเหมือนเหมือนปกติแต่เราพูดไม่ได้
แต่ส้มบอกส้มจำทุกอนูของชีวิตตัวเองได้เลยเหรอ?
ใช่แล้วส้มก็มาเช็คกับคุณแม่กับคุณพ่อทุกอย่างเลยค่ะ
มันก็เป็นอย่างที่คุณรู้สึกได้จริงๆนะตอนนั้น ใช่

ไม่รู้สึกค่ะมารู้ตอนโตแล้วค่ะ

ตำหนิก็คือเป็นแผลเป็นบนตรงนี้ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยตอนที่คุณหมอทำคลอดอะเอ่อ

หมอก็ให้ทำใจเพราะว่าคุณแม่คันเป็นพิษด้วย

แล้วก็มีภาวะที่เป็นเรื่องของความดันกับเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วย

เหมือนกับคุณหมอก็บอกให้แม่ทำใจไปเนิ่นแล้ว

ใช่แล้วก็ตอนน่าจะระยะเวลาประมาณ
ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยค่ะ คุณหมออยาก
คุณหมอบอกคุณแม่ว่าต้องให้เลือกแล้วนะ

เพราะ ว่าคุณแม่มีอาการครรภ์เป็นพิษที่รุนแรงมาก อืม
เราเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ ตลอดเวลาคือ
เรียกว่าตอนนั้นคุณเกือบจะไม่มีแขนไม่มีขาด้วย

คือคุณหมอบอกว่าถึงจะอัลตราซาวด์แล้ว

คุณหมอก็บอกตั้งแต่ตั้งแต่คุณแม่เป็นครรภ์เป็นพิษเลยนะคะ
แล้วก็บอกจนถึงวันที่คลอดเลยด้วยซ้ำว่า
ทำใจนะลูกจะต้องไม่มีแขนไม่มีขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ที่มันแปลกอะค่ะ
ก็คือว่าเวลาที่เราคลอดมาแล้ว

แล้วก็จะเด็กที่เกิดวันเดียวกันเนี่ยเขาจะวางใกล้กัน

เขามีคนที่เกิดวันเดียวกันแล้วเวลาใกล้เคียงกันด้วยหนึ่งคน
ซึ่งตอนที่คุณแม่เขาตั้งคันคนนี้

ปรากฏว่าพอคลอดออกมาแล้วอะ

แต่เขาอะไม่มีแขนไม่มีขาแทนหนูทุกอย่าง

หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณก็ได้หรือเปล่า
ทำไมถึงไปคิดว่าเขามารับรับแทนคุณ

ทุกอย่างต้องมีเหตุแล้วมันถึงส่งผล
อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อมีเซนส์

แต่ว่าจะจะไม่ได้ไม่ได้เท่ากันเหมือนกันทุกอย่าง
คุณพ่อเห็นตอนแรกเลยอะ
คุณพ่อเขาจะมีชื่อบอกอยู่แล้วอะค่ะ
ว่าว่าอันนี้เป็นลูกของบ้านไหนอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคุณพ่อก็บอกกับคุณแม่กับคุณย่าว่า
เด็กคนนี้เหมือนเขามารับกรรมแทนลูกเรานะ
เพราะว่าคุณพ่อนั่งสมาธิแล้ว เหมือนกับท่านพยายามที่จะ
ที่จะผลส่งบุญส่งบุญกุศลให้กับหนูอะค่ะ
ตลอดเวลาที่รู้ว่าลูกอะจะต้อง
จะต้องเอ่อถูกทำแท้งนะแล้วแม่ไม่ยอม
แม่ก็บอกว่าถ้าแม่จะตายก็ให้แม่ตายแต่ขอเก็บลูกไว้
แต่คุณจำเหตุการณ์ได้หมดเหมือนกับนั่งดูหนังอะ
ใช่มันจำได้หมดเหมือนเราแบบ
เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย มันจำได้แบบนั้นนะคะ อืม
รอยแผลเป็นที่ปาก คืออะไรฮะ ค่ะ
ตรงนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันมาจากอะไร
หนูไม่รู้สาเหตุแต่รู้แค่ว่าตอนที่ท้อง

คุณแม่บอกว่าปกติคุณแม่เป็นคนไม่ตกปลา

อยู่ดีๆอยากตกปลาแล้วก็ตกได้ปลาบู่
ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นลูกปลาบู่ แล้วก็รู้สึกว่าสงสาร
แล้วก็เอาออกแล้วก็โยนคืน ที่ในแหล่งน้ำไป
คุณกำลังจะบอกว่าปากคุณของคุณตรงเนี้ยคือ

ใช่ค่ะอันนี้ที่ที่บ้านเชื่อกันนะคะในครอบครัวเชื่อกันว่ามันเป็นผลกรรมที่คุณแม่ไปทำ
เพราะว่าคนทองเขาห้ามห้ามทำบาปเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอะค่ะ

ผมถามอย่างนี้คนที่เขาชมรายการอยู่เนี่ยเขาจะเชื่อได้ยังไง
สำหรับส้มนะคะส้มแค่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้
น้อยคนก็จริงค่ะที่จะได้รับรู้
แต่ว่ามันก็มีมันก็มีมันก็มีการเกิดขึ้นจริง
ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่บางส่วนเขาจะไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจกันเลยค่ะ

นี่คือเรื่องราวที่เขาเล่าในขณะที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งเกิด
ตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแม่เขาจำความได้หมดเลยเขามาจากไหนอะไรยังไง

จริงไหมที่คุณเด็กคุณแยกไม่ออกเลย

วิ่งไล่กวดเหมือนหมา
เราได้ยินเสียงเหมือนเหมือนมีหมาวิ่งตาม

สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือไม่ใช่คนและไม่ใช่หมา

แล้วเราขาหลังมันซ้อนมอไซค์อยู่อย่างนี้ค่ะ